หลังจากออกมาจากสถานบันเทิงย่านบางแสนจังหวัดชนบุรีนะครับ
พร้อมกับนำปืนขึ้นมากราดยิงส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสองคนครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าสถานบันเทิงชื่อดังย่านบางแสนครับ
จังหวัดชนบุรีที่เกิดเหตุก็มีผู้ถูกยิงบาดเจ็บสองคน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร
ตกอยู่จำนวนสี่ปลอกหัวกระสุนขนาดเดียวกันสองหัว
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนผู้ก่อเหตุพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็เปิดเผยว่าได้วิ่งขึ้นรถเก๋ง
ขับหลบหนีไปทางถนนสุขุมวิทย์
โดยไม่ทราบว่าไปทางตัวเมืองชนบุรีหรือว่าไปทางอำเภอศรีราชา
ตำรวจชุดสืบสวนจึงขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณที่เกิดเหตุแต่ว่ายังไม่เปิดเผยรายละเอียด
นายสิทธิชัยปานสังอายุ ยี่สิบหก ปีเพื่อนของผู้ที่ถูกยิง
เล่านะครับว่าหลังสถานบันเทิงเลิกหรือว่าปิดแล้ว
นักท่องเที่ยวต่างพากันออกมาที่ลานจอดรถเพื่อจะกลับบ้าน
แต่เมื่อมาถึงพบว่ามีวัยรุ่นสองกลุ่มยืนเถียงกันอยู่
และเริ่มมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงครับ
หนึ่งในนั้นควักปืนออกมาและกราดยิงประมาณ สี่ถึงห้า นัด
กระสุนไปโดนนักท่องเที่ยวที่กำลังจะกลับบ้านโดนลูกหลงไปสองคน
คือนายธิรพงศ์แหวนทองอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นเพื่อนของตัวเองครับ

และนายอภิสารทีวัฒนานนท์นะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีก็ถูกยิงเข้าที่ต้นขาซ้ายเช่นเดียวกัน
ทั้งคู่ไม่มีปัญหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุแต่อย่างใดครับ
ขณะที่ตำรวจภูทรแสนศุกร์กำลังเร่งติดตามคนร้ายดำเนินคดีต่อไปครับ